คุณผู้ชมครับเราติดตามประเด็นที่ชาวบ้านบางตะบูน
ที่เป็นชาวบ้านซึ่งอยู่ปลายน้ำเพชรบุรีนะครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เรื่องของข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายหนึ่งที่ดูแลเรื่องของสิ่งที่สร้างลุกล้ำลำน้ำเนี่ย
ก่อให้เกิดผลต่ออัตลักษณ์และก็เอกลักษณ์ของวิถีชุมชน
นั่นก็คือเรื่องของการถูกลื้อถอนสะพานไม้ซึ่งเป็นสะพานลงเรือเนี่ยนะครับ
ตอนนี้นะครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ทีมข่าวรถปลดทุกข์
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะลงพื้นที่ด้วยนะ
ไปที่เพชรบุรีไปพูดคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงแนวทาง
ในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ช่วยชาวบ้านด้วยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เช้าแบบนี้คุณอาบริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลนะครับ
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเรารถประทุกของเราเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีรายงานสดมาจากตำบลบางตะบูนที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรีด้วยครับ

คุณผู้ชมคุณสุภาษาและคุณสืบสกุลค่ะ
เช้านี้อากาศดีเย็นสบายสูดหายใจได้เต็มปอดเลยนะคะ
ดิฉันกำลังยืนอยู่ที่ท่าน้ำวัดปากลัดที่ตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
แล้วก็ด้านขวามือของดิฉันนี้นะคะก็คือแม่น้ำบางตะบูนค่ะ
แม่น้ำสายนี้เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็ผูกพันกับวิถีชีวิตคนที่นี่มาอย่างยาวนานนะคะ
ตลอดสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยก็จะมีบ้านเรือนประชาชนปลูกอยู่เรียงรายกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน
แล้วก็จะสังเกตว่าหน้าบ้านแต่ละบ้านจะมีสะพานไม้เล็กยื่นออกไป
สะพานไม้ตรงนี้ชาวบ้านบอกว่าเปรียบเสมือนประตูบ้านของชาวบ้านค่ะ
แล้วเขาก็ใช้ในการขึ้นลงเรือนะคะ
แต่ว่าล่าสุดหลังจากที่รัฐบาลออกกฎออกมา
จะมีการปรับมีการให้ลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำลำน้ำ
จะส่งผลกระทบกับชีวิตริมน้ำของชาวบ้านอย่างไร

ก็ต้องไปตามตามที่เขาแนะนำมาก็ลื้อก็ต้องลื้อครับ
จริงแล้วเขาให้ไปยื่นขอใบอนุญาตได้
แต่ว่าค่าปรับมันก็ตารางเมตรละพันห้า
แล้วก็มีใบวิศวกรซึ่งประมาณสามหมื่น

นี่ก็คือเสียงของนายวินัยทองอยู่
ที่เป็นเจ้าของร้านตัดผมประจำชุมชนบางตะบูนแห่งนี้

ซึ่งบริเวณร้านตัดผมเนี่ยยื่นออกมาในแม่น้ำบางตะบูนเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
และถ้าหากทางภาครัฐจะมีการบังคับใช้กฎหมาย
ถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำลำน้ำ
ตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่ สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกรมเจ้าท่า
ก็จะทำให้ร้านของนายวินัยถูกลื้อถอนออกไปทันทีค่ะ
ซึ่งนายวินัยก็ยอมรับในข้อกฎหมาย
แต่อยากให้ภาครัฐช่วยอนุโลมให้กับชาวบ้านบ้าง
เนื่องจากร้านที่ยื่นออกมาไม่ได้กีดขวางการเดินเรือแต่อย่างใด
คงจะต้องยอมรับสภาพครับผม
เสียใจไหมเสียใจแน่แต่ว่ารับสภาพเขาให้ลื้อคงจะต้องลื้อครับ
ถ้าหากว่าเป็นไปได้คงอยากจะให้เขา ผ่อนปน ให้ให้ชาวบ้านที่ว่ายากจน
ไม่ต้องเสียค่าปรับหรือว่าเสียให้น้อยลง
ในระดับที่เขาพอจะจ่ายไหวก็น่าจะโอเคอยู่ครับ
ขณะที่นายนาธีรักเจียมเจ้าของเรือขายของชำ
หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าเซเว่นลอยน้ำ
ก็บอกว่าเขายึดอาชีพขายของขายของบนเรือมานานกว่า สามสิบ ปีนะคะ
ชาวบ้านที่ต้องการซื้อของก็จะมาดักรอที่สะพานไม้
แต่ว่าเมื่อรู้ว่ากรมเจ้าท่ามีคำสั่งให้รื้อสะพานไม้ที่ลุกล้ำลำน้ำออกไป

ถ้าหากว่าจะต้องเสียภาษีรายปีตามที่ภาครัฐกำหนดค่ะ
ผูกพันกับสายน้ำอยู่ริมน้ำก็ต้องมีท่าลง
ถ้าไม่มีท่าลงแล้วจะตายลงได้ไหม
ถ้าเสียหลายปีก็ไม่เป็นไรเสียได้
แต่ว่าตอนแรกจะมาปรับเท่านู้นเท่านี้นี่

ถ้าเขาไม่มีท่าแล้วเขาจะลงยังไง

จะต้องตายเลนลงมาใส่บาทแหละ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านทั้งสองฝั่งริมแม่น้ำบางตะบูนแห่งนี้นะคะ
อยากให้ภาครัฐทบทวนการบังคับใช้พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่ สิบเจ็ด
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกรมเจ้าท่า
รวมถึงลงมาดูในพื้นที่ของตำบลบางตะบูน

เพื่อจะได้รู้ว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างไรบ้าง
ก่อนที่จะมีคำสั่งการลื้อถอนสะพานเกิดขึ้นนะคะ
และตรงนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ

แม่น้ำบางตะบูนแห่งนี้มีความสัมพันธ์มีความสำคัญและเราผูกพันมามากขนาดไหนคะ

เพราะเราต้องอาศัยแม่น้ำลำนี้แม่น้ำนี่ทำมาหากิน
แล้วถ้าเกิดว่าแม่น้ำสายนี้ที่เป็นแม่น้ำสายหลักของเราไม่มีสะพานไม้ที่ยื่นออกมาจากหน้าบ้าน

วิถีชีวิตก็คงลำบากจ้ะเพราะบ้านเรามีแต่สะพานไม้
หลังบ้านไม่มีถนนไม่มีรถ
ต้องลงเรือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะจับค้าขายลูกจะไปโรงเรียน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นความรู้สึกส่วนหนึ่งนะคะของชาวบ้านที่นี่
เมื่อเขาสะท้อนมาบอกว่าไม่มีสะพานไม้ที่หน้าบ้านเนี่ย
ก็จะส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตกับการประกอบอาชีพ และวันนี้นะคะทีมข่าวรถปลด
ก็ลงพื้นที่มาถึงที่บางตะบูนค่ะ
ดังนั้นจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

และทางด้านนายกสมาคมประมงบ้านแหลม

มาร่วมพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกัน

ในรายการรถปลดทุกข์ตั้งแต่สามโมงตรงเป็นต้นไปค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะกลับไปที่ทั้งสองท่านก่อนนะคะ

รายงานจากริมแม่น้ำบางตะบูนที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ